สำหรับ สิบสี่ คนนะครับที่มีการประกาศออกมานะครับ
สุดท้ายเนี่ยตัดออกไปครับสามคนที่หลุดก็คือภาคียะจันแถม
ตำแหน่งประตูนะครับสุธิพรกลัดเจริญตัวรับ
และธนากูลวิเชียนกุลตัวริมเส้นจากการท่าเรือถือเป็นน้องใหม่ทีมชาตินะครับ
ผู้เล่นชุดนี้สิบสี่คนที่ประกาศออกมาเป็นผู้เล่นจากชนบุรีครับ
ถึงแปดคนด้วยกันก็คือคลายวุฒิหารคำพาจิรวัตรสอนวิเชียนรณชัยจูวงศุกร์
กฤษฎาวงแก้วณัฐวุฒิหมัดยลานอภิวัตรแจ่มเจริญวรุษหวังสมแอล
แล้วก็สุพุทธเถื่อนกลางแล้วก็ยังมีคณิตสอนผู้พันธ์นะครับ
ประตูแล้วก็ดีกรีผู้เล่นยอดเยี่ยมฤดูการล่าสุดจากการท่าเรือนะครับ
รวมไปถึงเจษฎาชูเดชดาวสันโวไทยลีกจากราชนาวี
และมุมัติอุสมานมูซาจากแบงคอก บี ที เอส ฟุตซอลชิงแชมป์อาเซียนครับ
ที่ประเทศเวียดนามจะเป็นเจ้าภาพแข่งขัน ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบเจ็ด ตุลาคม
ไทยก็มีดีกรีเป็นแชมป์สิบสี่สมัยนะครับ
คือจัดมาสิบห้าครั้งเนี่ยคือเราไม่ได้ไปหนึ่งครั้งเลยไม่ได้แชมป์

ก็รายการนี้จะคัดเอาโคต้าสามทีมครับ
เพื่อไปเล่นชิงแชมป์เอเชียต้นปีหน้าที่เติร์กเมนิสถาน
แล้วชิงแชมป์เอเชียจะคัดเอาห้าทีมไปเล่นฟุตซอลชิงแชมป์โลกที่ลิทัวเนียครับ
เตะกันสิบสองกันยายนถึงสี่ตุลาคม
เปิดสนามเจอกัมพูชาวันที่ยี่สิบเอ็ดตุลาคม
ซึ่งไทยก็จะเดินทางไปเวียดนามช่วงเช้าวันที่สิบเก้าตุลาคมคือวันพรุ่งนี้นะครับ